มาติดตามโลกโซเชียลกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับอินสตราแกรมคนดัง
พักหลังมานี้ต้องบอกว่าไอดอลหน้าใหม่เนี่ยเกิดขึ้นเยอะเลย
โดยเฉพาะจากตระกูลเจ้าไม่ใช่เจ้าที่ไหนค่ะ
เจ้าขุนเจ้าสมุทรและเจ้านายนี้เองค่ะ คือต้องบอกว่า
นาทีนี้เนี่ยเขาฮอตมากเลยนะสามหนุ่มฮอตเบอร์แรงเลย
เดี๋ยวดิฉันไล่ลำดับให้ฟังแล้วกันอันดับห้าค่ะ
หล่อเล็กของบ้านวัฒนศิลป์นะคะเจ้าสมุทรนี่ขนาดยังไม่แตกเนื้อหนุ่มดีนะจ๊ะ
สาวก็พากันติดตามไอจีพุ่งปรี๊ดมาอีกคนค่ะ
ไปถึงยอด หนึ่งแสนหกพันสี่ร้อยหนึ่ง คนแล้วนะจ๊ะ
ยอดคนติดตามเพิ่มเนี่ย หนึ่งแสนหกพันเก้าร้อยห้าสิบ คนค่ะ ไป
ต่อกันเลยกับหล่อกลางลูกชายพ่อเจนะคะเจ้าขุนจักรพรรดิค่ะ
แรงแซงโค้งไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ซิลยอดฟอลลอเวอร์เพิ่มไปอีก หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดสิบสาม คน
ครองอันดับที่สามไปสบายๆนะคะ ใครคะ ฉันมีหนึ่งในนั้นนะคนนี้
ส่วนอันดับสองมาลุ้นกันต่อค่ะตกไปเป็นของหล่อใหญ่ของบ้านค่ะ
ลูกชายคนโตของพี่เจเขาตอนนี้มีผลงานเพลงครั้งแรก
โกยยอดวิวไปทะลุ สามสิบ ล้านวิวเรียบร้อยแล้ว เจ้านายจินเจตค่ะ
ห่างอย่างเหนือชั้นเลยสำหรับพวกเรานะติดโผล่มาอันดับที่สองค่ะ
ด้วยจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบสอง คนนะคะ
ส่วนอันดับหนึ่งทายซิเป็นใครเอ่ยเป็นใครไปไม่ได้
สำหรับหนุ่มต่อนั่นเองเปิดไอจีปุ๊บแฟนคลับแหก
กดติดตามกันแบบถล่มทลายด้วยความอั้นไงคุณ
อยากจะให้มีมาหลายปีแล้วภายในเดือนเดียวนะครับ
พุ่งปรี๊ดไปถึง เจ็ดแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ คนเลยทีเดียวค่ะ
ฝ่ายชายซีดน้ำลายกันไปแล้วนะคะ
ดูกันที่ฝ่ายสาวสาวกันบ้างดีกว่าอันดับที่ห้าค่ะ
ตกไปเป็นของนางเอกหน้าแบ๊วยายาอุรัสยาเองค่ะ ยังมีเพิ่มมาอีก
เพิ่งหวนกลับมามีผลงานละครคู่กับคู่จิ้นนะคะ
เดือนล่าสุดมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น หกหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คน
เรื่องนี้ยายาเขาสลับร่างกันด้วยกับหนุ่มณเดชน์นะครับ

อันดับที่สี่ค่ะไม่รู้ว่าด้วยอนิสงฆ์แฮสแท็ก
ตามตมไม่หยุดจากอดีตคนรักเก่าเนี่ย

ก็ส่งให้ไอจีของโฟสกลรัฐค่ะ
มีคนติดตามเพิ่มขึ้นด้วยความอยากรู้อยากเห็นและความรักนะจ๊ะ

แล้วก็ไล่กันมาติดเลยกับความฮอตในโลกออนไลน์ของแฟชั่นนิสต้า
ว่าที่คุณแม่ลูกแฝดสาวชมพู่อารยาค่ะ

เดือนล่าสุดมีแฟนคลับกดติดตามเพิ่มสูงขึ้นไปอีก เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบ

ตอนนี้คุณแม่อยู่ในอันดับที่สามค่ะ
ส่วนซุปตาสุดฮอตคุณพี่อ้ำพัชราภานะคะ
ก็ไม่หลุดโผล่ไปไหนครองมาอยู่สบาย
อยู่แบบนางพญาอยู่อันดับที่สองนะคะ
ด้วยยอดฟอลลอเวอร์เพิ่มขึ้นอีก

และครองแชมป์อย่างต่อเนื่องนะฮะ

เขาบอกว่ายิ่งตอนนี้น้องเรสซิ่งโตวันโตคืนเลย

ตอนนี้แหมดูใครที่ติดตามอินสตราแกรม
น้องเรสซิ่งก็หัวเราะอารมณ์ดีเป็นคลิปน่ารักออกมาเยอะเลยทีเดียว
ฟอลลอเวอร์ค่ะเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งแสนสี่พันสองร้อยสิบแปด คนนั่นเองค่ะ
คือดิฉันว่าเขาอาจจะไม่ได้อยากติดตามคุณแพทย์อย่างเดียว

คือติดตามทั้งคุณแม่คุณลูกคุณแม่เขาก็สวยคุณลูกเขาก็น่ารักนะคะ
ตอนนี้ยอดแบบวิวกระจายเลยทีเดียว

วิวเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการค้าการขายของเหล่าดาราได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะ
อะเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเดือนหน้าเนี่ย
ใครจะมาแรงแซงทางโค้งอีกหรือเปล่านะคะ